สนับสนุนโดยใหม่สแนคแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
ใช่ไหม ไม่ไม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เหลือครึ่งตัวเหลือครึ่งตัว ฮะ
เหลือครึ่งตัว
เหลือครึ่งตัว

แล้วก็ไปเสียชีวิตห่างจากบ้านพอสมควรนะคะประมาณสองร้อยเมตรตามข่าวนะคะ
แต่ว่าในช่วงของวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะมีการให้ กู้ภัยนะคะลงไปงม ในน้ำว่าจะเจอชิ้นส่วนหรือว่าอย่างน้อยเจออะไรเพื่อที่จะเป็นหลักฐานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะ
ในตอนแรกเนี่ยนะคะหลังจากที่น้องหายไปตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมแล้วก็สองวันให้หลังเจอศพน้องเนี่ยวันที่หกกรกฎาคมสำหรับเด็กผู้ชายหกขวบนะคะก็ณตอนแรก
ตอนแรกมีความสงสัยอยู่หลายแบบรวมถึงในเรื่องที่อาจจะ อธิบายได้ยากนะคะอาจจะไปในลักษณะของความเชื่อต่าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อพบศพน้องก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงเด็กคนนี้เสียชีวิตจากสาเหตุใดแต่เบื้องต้นนะคะ
ลักษณะของน้ำหนักข่าวเนี่ยไปในทางว่าไม่น่าจะมีใครทำให้เสียชีวิตแล้วก็ร่องรอยที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เสียชีวิตแล้วอาจจะเกิดการเน่าเปื่อยจนมีสัตว์กัดแทะ
ลักษณะของน้ำหนักมาแบบนี้แล้วก็ทางครอบครัวตอนแรกเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจหรือไม่ได้เอะใจหรือสงสัยใดๆว่าน้องจะถูกใครทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมาอย่างที่ว่าค่ะก็ คนในครอบครัวนะคะยัง ยังคาใจอยู่ก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ได้มีพิธีศพให้กับน้องแล้วก็รอหลักฐานต่างๆเพื่อให้เห็นว่าตกลงแล้วน้องการหกขวบเนี่ยเด็กเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
ที่มาที่ไปของข่าวคราวยังไม่ ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสงสัย ในแง่ของตัวบุคคลจริงๆนะคะแต่ว่าลักษณะที่เกิดขึ้นน้ำหนักจะไปเช่นสุนัขที่มักจะนะคะมักจะมีภาพว่าเขาน่าจะดุเขาน่าจะ รุนแรงอันนี้คือภาพภาพจำของสุนัขในพื้นที่เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าตกลงแล้วเด็กไม่รู้เสียชีวิตเพราะอะไรแต่รอยกัดแทะที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากสุนัขหรือไม่โดย
ก็ระบุไม่ได้ด้วยนะคะว่าเป็นสุนัขพันธุ์ไหนของบ้านไหนนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าลักษณะข่าวคือถ้า เชื้อข่าวเริ่มต้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยคือมันจะค่อยๆขยายไปเพื่อให้ความกระจ่างกับครอบครัวซึ่งสูญเสียน้องไปได้หรือไม่นะคะวันนี้หนึ่งท่านนั่งในรายการกับเรานะคะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชที่มสวนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีสวัสดีค่ะอาจารย์ จะค่อนข้าง
มัดระวังในการให้ข้อมูลมากเพราะว่าอย่างที่บอก มันมันออกมาแค่นี้แล้วก็ผลชันสูตรอย่างละเอียดยังไม่ได้ออกมาแบบ ใช่แต่ว่าก็จะเป็นลักษณะที่ ครับ ยังเป็นทางการ
ครอบครัวได้ข้อมูลจากนิติเวชมาอาจารย์ถ้าข้อมูลที่ได้ถึงครอบครัวเขาเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าเด็กไม่น่าจะจมน้ำเสียชีวิตเพราะว่าไม่เจอน้ำในปอด
อันนี้ถูกไหมคะ ครับก็เป็นประเด็นครับเพราะว่าในความเป็นจริงเวลาเราตรวจนะครับ
ชันสูตรกรณีที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งเราไล่มาตั้งแต่นะครับ
ผ่าดูที่หลอดลมจนไปถึงที่ขั้วปอดจนที่เนื้อปอดนะครับอ่า
ถ้าจมน้ำเนี่ยในกรณีอย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าการจมน้ำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีเป็นน้ำที่มีดินโคลนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่เข้าไปเนี่ยนะครับ
ดินโคนก็จะไปเกาะอยู่ตามหลอดลมคั่วปอดและในเนื้อปอด
แล้วปอดก็จะบวมน้ำถ้าไม่พบเนี่ยแสดงว่าไม่ได้จมน้ำ
อืมแม้ว่านะคะถ้าสมมุตินะคะถ้าเสียชีวิตไปแล้วเอาเข้า
แล้วถูกเอาไปทิ้งในน้ำในกรณีอื่นในกรณีอื่น
ถ้าเสียชีวิตแล้วถูกเอาไปทิ้งน้ำก็จะไม่เข้าไปอยู่ในปอดใช่ไหมคะ
เพราะว่าในการที่เข้าไปเนี่ยมันต้องมีส่วนของร่างกายที่
ที่มีปฏิกิริยาในปฏิกิริยาชีวิตนะฮะก็คือว่า
มันมีลักษณะของการกลืนน้ำเข้าไปหรือหายใจเอาน้ำเข้าไป
เพราะถ้าเสียชีวิตแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะมีการไหลเข้าไปเอง
เนี่ยนะครับแล้วจนไปถึงที่ปอดทำให้ปอด

อาจารย์ค่ะระหว่างนี้เราขออนุญาตแทรกอาจารย์
เพื่อเพิ่มข้อมูลร่วมกันนะคะจะได้เห็นพอเป็นทิศทางได้
เราจะคุยกับพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกระตันยูจันทบุรี
นะคะเราจะคุยกับคุณนราชัยบำรุงใจค่ะ

เนี่ย อ่าอะไรนะครับ
คุณนราชัยเพิ่งขึ้นจากน้ำเลยใช่ไหมตอนนี้ค่ะ

ใช้เวลางมประมาณหนึ่งชั่วโมงอะครับ

ในสระจำนวนสามสระครับซึ่งมันไม่กว้างมากแล้วก็ไม่ลึก
ครับ อืม เป็นเหมือนคูน้ำข้างข้างสวนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันมันไม่ใช่คูน้ำครับเป็นเหมือนสระน้ำที่เขาขุดไว้
สำหรับไว้ใช้ในสวนนะครับ อ๋อเป็นสระเลยเนอะใช่ไหมคะ
สามสระน้ำน้ำไม่ลึกอ่า ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพบอะไรบ้าง คือในพื้นน้ำเบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่เจออะไรเลยครับ
ไม่มีสิ่งผิดปกติหรือสิ่งของต้องสงสัยนะครับ อ่าเอ่อโทษนะคะ
คือไม่มีชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์แล้วก็ไม่มีของอะไรแปลกปลอมจากธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าคือลักษณะน้ำมันใสมองเห็นพื้นข้างล่างอะครับ อืม
มันมีตลิ่งตรงสระไหนบ้างไหมคะที่มันมีรอยแบบเหมือนครูด
ถลายลากลงไปเหมือนคนตะกายขึ้นหรือคนแบบไหลลงไปอย่างนี้ค่ะ
มันมีร่องรอยตรงไหนบ้างไหมคะมันมันมีตรงตรงที่สระลูกที่สองครับ
ที่ไปดำแต่ว่าไปดำแล้ว มันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเหมือนรอยรอยคนถลายลงไปในน้ำนะครับ
แต่มันเป็นรอยใหญ่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยอะไรก็มีสองรอย แต่ทีนี้ลงไปหาตรงจุดดังกล่าวแล้วมันก็ไม่เจอไม่มีอะไรอะครับ
มันมันถ้ามันดูด้วยตามันประเมินได้เลยไหมคะคุณนราชัยว่ามันใหม่หรือว่ามันเก่าหรือว่ามันนานแค่ไหนแล้วอะค่ะ
คือตอนนี้รอยรอยที่เห็นดังกล่าวที่ผมบอกไปนะครับว่า ฝนนั้นมันตกด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้การมองว่า รอยเนี่ย มันเป็นรอยที่ว่าเก่าหรือใหม่ก็มองมองไม่ออกนะครับ อื
ความความใหญ่ของรอยที่เจอสองรอยเนี่ยสองรอยนี้อยู่อยู่ใกล้กันไหมคะ มันอยู่ใกล้ใกล้กันครับ
ห่างกันไม่ถึงเมตรครับ อ่าแล้วมันใหญ่อืมถ้าจะจะเทียบยังไงดี
คือมันมันใหญ่แค่ไหนคะมันใหญ่ความกว้างของรอยหรือว่ามันมีขนาดใหญ่ประมาณไหนคะ
คือขนาดขนาดกว้างของรอยรอยแรกจะกว้างเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับ
รอยที่สองก็กว้างประมาณสักห้าสิบเซนอ่าแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นพุ่มลงไปอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เราก็ส่งชุดประดาน้ำลงไปตรวจสอบแล้วในพื้นมันไม่มีอะไรอะครับ
แล้วก็ดูบริเวณรอบในพุ่มไม้ที่มันตกลงไปในน้ำมันก็ไม่มีอะครับ ค่ะ
คุณนราชัยค่ะเรียนถามเป็นความรู้หน่อยนะคะ
เวลาเราเจอรอยแบบนี้เนี่ยขอบขอบที่มันเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำเนี่ย
เราดูออกไหมว่ามันมันเป็นลักษณะของรอยที่เป็นลงหรือเป็นขึ้นนะคะ คือลักษณะเนี้ยมันเป็นรอยที่ลื่นถลายลงไปครับ
อ่าเป็นรอย ลื่นถลาย ลงนะ ค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเราเดิน เหมือนเหมือนเหมือนเราเดินขอบสระแล้วเราพลัดไถลลื่นตกลงไปอย่างเงี้ยครับ อ่า ค่ะ
ครับมันเป็นรอยรอยลื่นลงไปครับไม่มีรอยขึ้น เพราะมันเป็นรอยเรียบลงไปเลยค่ะซึ่งซึ่ง
แล้วถ้าถ้ามันเป็นรอยขึ้นเนี่ยมันจะเป็นรอยเหมือนมีมือดิกดินแล้วก็เท้าเหยียบดินมาด้วย
ขึ้นมาด้วยไงครับทีนี้มันไม่มีครับ ค่ะ ทีนี้นะคะจุดจุดตรงที่เราไปไปเจอรอยที่ว่าสองรอยนี้เนี่ย
ถ้าถ้าเทียบจากตรงจุดที่เจอตัวน้องการเนี่ยมันห่างกันเยอะไหมคะ อ่าห่างกันเยอะไหม
ก็ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรนะครับซึ่งซึ่งไม่ห่างกันมากนะครับ
อืม วันวันนี้ตอนที่ไปงมนี่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปด้วยไหมคะ
คุณนราชัย ไม่ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป อ่าทีนี้นอกเหนือจากตรงรอย
ซึ่งเราไปดำสระน้ำทั้งหมดสามสระด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำใส
แล้วก็มองเห็นถึงก้นเนี่ยก็เจอแค่สองรอยนี้นอกเหนือจากนั้นไม่เจอสิ่งผิดปกติ
ตรงไหนของพื้นที่เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับไม่เจอเลยครับ
มองมองจากขอบขอบสระลงไปเนี่ยบางบางลูกลูกสุดท้ายที่ผมไปดำมาเนี่ย
คือระดับน้ำเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าขอบสระ อืม ซึ่งซึ่งถ้าเป็นคนเด็กตกน้ำหรืออะไรตกน้ำเนี่ย
ก็อย่างน้อยเนี่ยเด็กก็ต้องลอยขึ้นมาใช่ไหมครับ
ถ้าลอยขึ้นมาปุ๊บถ้าเป็นพวกสัตว์หรือ สุนัขหรืออะไรเนี่ย ถ้าการที่จะลงไปคาบในน้ำแล้วขึ้นมาเนี่ย
ต่อที่สามเนี้ยไม่สามารถทำได้เลยครับ อืมอืม เอ่อในในจุดตรงนั้นเนี่ยนะคะ
นอกเหนือจากสระน้ำที่คุณนราชัยลงไปสามสระด้วยกันเนี่ยมันมีจุดไหนที่น่าเอาอย่างนี้
เป็นเป็นแหล่งน้ำไหนที่ถ้าสมมุติสงสัยว่าเด็กตกน้ำไหมลื่นถลายตกลงไปไหมเนี่ย
มันมีตรงจุดไหนที่น่าสงสัยนอกเหนือจากสามสระนี้อีกไหมคะ อืมมันมีจุดไหนน่าสงสัยก็คือ
มันก็มันไม่มีสระน้ำแล้วครับตอนเนี้ยที่ที่นั่น บริเวณโดยรอบรัศมีประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตรนะครับ
มันก็มีแค่นั้นเองครับนอกนั้นก็จะมีเป็นคลองคลองธรรมชาตินะครับ
แต่น้ำมันแห้ง ค่ะ ทีนี้ตรงตรงจุดรอบรอบเนี่ยนะคะ
ถ้าไม่ได้นับแหล่งน้ำแล้วเนี่ยตรงจุดรอบวันนี้แบบเอาจากที่ตาเห็นหรือเดินผ่าน
ก็ไม่ได้เจออะไรที่จะเป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับน้องได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
มันไม่มีหลักฐานเพิ่มขึ้นมาเลยอะ อ่าคุณธนาชัยเรียนถามแบบนี้ค่ะว่า
ตอนที่ไปทำงานกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนี่ยนะคะ
คือในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
สงสัยอะไรยังไงบ้างเพราะว่าอยู่ในพื้นที่อาจจะเห็นพื้นที่มากกว่าเราเยอะนะคะ
คุยกันว่ายังไงบ้างคะ คือคือในพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็อ่า
ที่ที่ผมคุยกันเนอะคุยกัน
แต่ก็เปิดเผยข้อมูลอะไรมากไม่ได้ครับ
เอาเท่าที่เอาเท่าที่คุยให้เราฟังได้ก็ได้ค่ะ
ถ้านะถ้าเราดูจากประสบการณ์ที่เราทำงาน

คือถ้าคิดว่าเด็กไม่น่าจะเสียชีวิตจากตรงนั้นแปลว่าเด็กเสียชีวิตจากที่อื่นมา
แล้วอาจจะดิฉันไม่แน่ใจว่าเด็กจะมาถึงจุดที่พบศพแบบไหนนะคะแต่
แต่ก็ไม่ได้แยกได้ว่าน้องจะเสียชีวิตจากการกระทำของคน
หรือน้องจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอื่นก็คือยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าน้องเสียชีวิตตรงที่จุดเกิดเหตุโดยสองวันก่อนหน้านั้น
ตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับได้ทำการค้นหาโดยละเอียดแล้วครับไม่มีศพ
เพราะตรงนั้นเป็นบริเวณพื้นที่โล่ง ค่ะ มีญาติจะขึ้นสูงไม่ถึงหน้าแข้งครับ
และตรงที่จุดที่เราพบศพน้องเนี่ยคือเป็นพื้นที่โล่งเลยครับไม่มีย่าปกคลุม
ถ้าโดยโดยธรรมชาติแล้วถ้าเสียชีวิตเต็มเต็มจริงจริงตรงนั้นนะครับ ศพ จะไม่โดน
รัศมีไม่เกินสองร้อยเมตรต้องอยู่ครบครับ
ค่ะคุณธนาชัย เสื้อผ้าด้วยกางเกงด้วยมันก็อยู่คนละทิศคนละทาง
ซึ่งซึ่งมันมันไม่น่าจะน้องเขาไม่น่าจะเสียชีวิตตรงนี้เพราะว่าสองวันที่ทำการค้นหากันมา ตรงนั้นมันก็ไม่มีศพครับ ยืนยันว่าตรงนั้นหากันละเอียดเรียบร้อยหมดเลยครับ เพราะห่างจากตัวบ้านของน้องไม่อืมค่ะ
เกินสองร้อยเมตรตรงนั้น ครับ ค่ะค่ะ คุณคุณธนาชัยแป๊บหนึ่งนะคะที่ฉันนั่งอยู่ในรายการกับอาจารย์หมอวีรศักดิ์ด้วยนะคะอาจารย์อาจารย์อยากตั้งคำ
ถามอะไรไหมอาจารย์เชี่ยวชาญกว่าเชิญ ครับจะอยากถามนิดนึงครับเสื้อผ้าที่เห็นเนี่ยในในภาพมันจะมีทั้งเสื้อและกางเกงเนี่ย
มีร่องรอยของการถูก เป็นฉีกขาดหรือเป็นร่องรอยอะไรบ้างไหมครับบนเสื้อผ้า
มีมีตรงกางเกงครับกางเกงจะเป็นจะฉีกขาด ออกไปเลย
แล้วก็ตรงเสื้อ ไม่แน่ใจว่าแขน แขนข้างไหนมันจะขาดออกไปข้างหนึ่งนะครับ
แต่ไม่ได้ขาดทั้งหมดหมายถึงว่า ขาดแถบแถบเสื้อสีขาวว่าขาดออกไปข้างหนึ่งครับ อืม ครับ
แต่กางเกงรอยรอยฉีกขาดเยอะครับเป็นรอยรอยกระชากเยอะครับ
มันเห็นขนาดอย่างนี้ได้เลยไหมคะอาจารย์แบบคือคุณธนาชัยมันสามารถบอกได้เลยไหมว่า
อย่างนี้เขี้ยวอ่า สมมุตินะคะสมมุติเป็นเขี้ยวหมาน่ะเขี้ยวหมากระชากน่ะ
คือมันมันสามารถเห็นแล้วบอกได้ขนาดนี้ไหมคะ
มันสามารถบอกได้เลยไหมมันก็ได้แค่ห้าสิบห้าสิบนะครับว่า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
ในในสถานที่เกิดเหตุที่เจอนี่พบร่องรอยของคราบเลือด ในที่เกิดเหตุเยอะไหมครับ
คราบเลือดไม่มีเลยครับ มีแต่ คราบคราบน้ำเหลืองไขมันที่ว่า เสียคนเสียชีวิตแล้วจะมีคราบน้ำเหล่านี้ที่ออกมาครับ ไม่มี อืม เอ่อ
แสดงว่าศพเริ่มเน่าแล้วอะนะครับ ใช่ครับศพเริ่มเน่าแล้วครับ อืมอ่า
นี่นี่ในภาพนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เห็นนะครับก็จะขาดตรงที่แขน กับตรง ชายเสื้ออยู่นิดหน่อยเองนะฮะใช่ครับตรง ที่แขน
อ่าใช่ครับ เอ่อลำตัวที่เราเจอนี่เจอเหนือเหนือสะดือหรือต่ำกว่าสะดือครับ
ลำตัวเหนือเหนืออยู่ช่วงบริเวณสะดือพอดีครับ เพราะว่าช่วงช่วงพุงลำไส้บางส่วนหายไปอะครับอืม
ครับ อืม อืมครับ อ่าเชิญ ต่อเลยครับ ส่วน ลักษณะที่เจอที่เจอน้องที่แรก
คือน้องเขาอยู่ในลักษณะตะแคงด้านด้านขวา ครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนแขนด้านบนก็หาย ค่ะ
แล้วจะมีช่วงแขนด้านซ้ายเนี่ยกระดูกก็จะอยู่ แค่ท่อนแขนท่อนท่อนบนนะแขนเหนือไม่มีนะครับ
มีแต่ท่อนกระดูก อืม แล้วแล้ว เสื้อผ้านี่คืออย่างอย่างกรณีของเสื้อนี่ยังติดกับตัวศพหรือว่าเสื้อมันหลุดจากตัวศพไปแล้วที่เราไปเจอเนี่ยครับ อืม ครับ
เสื้อเสื้อหลุดออกไปแล้วครับเสื้ออยู่ห่างจากศพ อ่า ประมาณสัก ห้าเมตร กางเกงอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับ อืม ครับ
แล้วที่เสื้อนี่พอดีมันเป็นเสื้อสีแดงนะครับตอนที่เราเห็นครั้งแรกนี่เสื้อมันมันเห็นร่องรอยคราบเลือดอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่เห็นเลยครับเพราะเสื้อเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เหมือนกับว่าทิ้งแล้วกองไว้อะครับ ลักษณะกองไว้กับพื้นเฉยๆนะครับ อืม
เสื้อกับกางเกงไม่มีคราบเลือดเลย ไม่มีเลยครับ มีแต่รอยฉีกนะที่ที่เห็นเนี่ย นะครับนิดหน่อย ใช่ครับใช่ครับ มีแต่รอยฉีก
เดี๋ยวนะคะไหนพูดถึงเสื้อคุณนราชัยที่ฉันถามเพิ่มเติมนิดเดียวว่ากรณีที่เราเห็นเสื้อเนี่ย ขออภัยนะคะ
คือที่ฉันขออนุญาตครอบครัวนะคะก็คือขออนุญาตถามถึงศพน้องคือเราเจอน้องท่อนบนเนี่ยนะคะ
ถ้าเราเปรียบเทียบลักษณะของเสื้อเนี่ยเสื้อมันจะหลุดออกจากตัวเด็กได้เนี่ย
คือ เพราะว่ามันเป็นเสื้อคอกลมใช่ไหมคะอาจารย์ที่เราเห็นเนี่ยคือมันจะหลุดออก
แล้วคือมันไม่ได้ยืดตรงคอคำถามคือแล้วเสื้อ มันไม่ได้ผิดรูปเท่าไหร่นะ
คำถามคือตกลงเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของน้องเขาเนี่ยโดยใช้อะไรยืนยันนะครับ
ญาติใช่ไหมครับ ใช่ญาติ
เขายืนยันว่าใช่แล้วกางเกงก็ใช่ครับแต่ทีนี้ก็เลยเป็นข้อข้อข้อสงสัยของพวกผม
เจ้าหน้าที่ว่าทำไมเสื้อมันออกมาเองได้
คืออย่างนี้นะคะถ้าเราดูจากเอาเท่าที่บอกได้ก็ได้นะคะ
คือถ้าเราดูจากช่วงช่วงลำตัวด้านบนที่เราเจอของน้องเนี่ยถ้าเสื้อตัวนี้มันจะออกมา จากจากศพน้อง
หลังจากที่น้องเสียชีวิตเนี่ย สภาพมันไม่น่าจะหลุดออกจากไหล่เด็ก
หรือว่าเอาออกทางหัวเด็กได้เองถูกไหมคะ
คือเสื้อตัวนี้เนี่ยสภาพเนี่ยมันคือคงจะคงจะอยู่นอกตัวเด็ก
ก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตอย่างนี้เปล่าอาจารย์คะ เป็น
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับแต่ว่าประเด็นคือน้องเขาคง
คือคือกรณีเสียชีวิตเนี่ยใช่ไหมครับก็คงถอดเองไม่ได้
มันต้องมีคนถอดนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
เขาถอดเนี่ยมันก็ต้องเหตุว่าทำไมเขาถึงถอด
ถอดทั้งเสื้อและกางเกงเพราะอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยก็ผมคิดว่ามีประเด็นค่อนข้างเยอะ ค่ะ
คุณนราชัยคะตามปกติแล้วตรงบ่อน้ำตรงสระน้ำที่คุณนราชัยลงไปทำงานให้ให้เนี่ยนะคะ
คือเป็นที่ที่แบบคนแถวนั้นเขาลงไปเล่นน้ำแช่น้ำเล่นกันไหมคะ ไม่ครับ
ไม่ครับมันเป็นบ่อเป็นบ่อของเขาที่ว่าไว้เพื่อใช้น้ำเองไม่มีเป็นการแบบ ไป ของไปเล่นน้ำอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่ไม่มีอะครับ
คุณนราชัยตรงท่อนท่อนร่างด้านบนของน้องกาเนี่ยนะคะ
ตอนที่เราพบศพน้องเนี่ยคือดูลักษณะแล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้ไม่น่าออกจากตัวเด็กได้ผ่านทางผ่านทางไหล่
เพราะว่าคือเนื่องจากเราบอกว่าส่วนของแขนน้องมันไม่ได้ครบ
เพราะฉะนั้นคือมันไม่น่าจะออกมาหลังจากที่เด็กเสียชีวิตอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คือช่วงไหล่จะยังอยู่เพื่อเพื่อคาเสื้อไว้
ใช่ครับ เพราะว่าดูดูเลยสังเกตแล้วคือ ถ้าน้องไม่ถอดออกเองก่อนเสียชีวิตนะครับ
แต่ถึงยังไงพวกผมก็ต้องต้องเจอนะครับถ้าถ้าศพน้องหรือเสื้อผ้าน้องอยู่บริเวณนั้นไงต้องเจอครับต้องเห็น
คุณธนาชัยกำลังสงสัยว่าคือน้องหายไปตั้งแต่ประมาณสักเที่ยงวันที่สี่เนี่ย
แล้วก็เดินปูพรมกันตรงจุดนั้นทำไมเคยเดินแล้วไม่เจอถูกไหมคะ
ใช่ครับเดินถึงสองสามรอบนะครับไม่ใช่แค่รอบเดียว
แล้วต่อให้ทำไมเดินแล้วไม่เจอศพก็แปลกใจอีกว่าทำไมไม่เจอเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสื้อผ้าก็ไม่เห็นแล้วเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ห่างกัน กางเกง ห่างจากเสื้อเนี่ยก็ประมาณห้าเมตร
โดยประมาณนะครับ ค่ะ ส่วนเสื้อเนี่ยห่างจากศพก็ประมาณห้าเมตร
ลักษณะมันมันมันมีหลายหลายอย่างไงข้อสงสัยหลายอย่างว่าทำไม เสื้อผ้าไอ้วันที่หากันทำไมมันไม่มีอื ม
แล้วเมื่อวานที่พวกผมไประดมค้นหากันอีกแล้วมีคนโทรมาแจ้งว่าเจอ
เจอศพนะซึ่งพวกผมก็ไปถึงหน่วยงานแรกแรก อ่าครับแล้วก็ไปเห็นเสื้อผ้าก็เลยกั้นสถานที่เกิดไว้เกิดเหตุไว้นะครับ ค่ะ
โดยที่ไม่ได้เจอยังไม่เห็นตอนนั้นก็ยังไม่เห็นกางเกงเห็นแต่เสื้อกันตก เพราะเสื้อก็ตกอยู่ใกล้กัน
ทำไมสองวันที่ผ่านมาเราเดินหากันไม่เจอไม่เห็น
อืม ค่ะเข้าใจความสงสัยได้เพราะว่าลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลจากคุณนราชัยก่อนนะคะ
ขอบคุณช่วงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องเสื้อผ้านี่อาจจะต้องในแง่ของหลักการเลยนะคะ
มันจะเป็นแบบไหนได้บ้างแล้วก็นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวมาเพิ่มเติมในกรณีที่ทางครอบครัวได้รับการบอกมา
อย่างแรกก็คือไม่มีน้ำในปอดเพราะฉะนั้นอาจจะอาจจะต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันก็ไปในทางเดียวกันกับที่คุณนราชัยลงไปงมก็ไม่เจออะไรนะคะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในส่วนอื่นที่ร่างกายได้รับแจ้งจากนิติเวชสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมานะคะอาจารย์เอาเอาเมื่อสักครู่นี้ก่อนค่ะเรื่องเสื้อกับกางเกง มันต้องสอดคล้องกับ ลักษณะของแผลถูกไหมคะ ครับ
เพื่อที่จะบอกได้ว่าตกลงแล้วความเป็นไปได้เพราะ
ฉะนั้นณตอนนี้ถ้าเราฟังแค่นี้ก่อนเรื่องของการจมน้ำ เรื่องของการถูกลากขึ้นหรือลากลงน้ำอันนี้อาจจะตัดทิ้งได้เลยไหมคะ
จริงผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เท่าที่ฟังดูทั้งหมดเนี่ยคือสถานที่ที่พบศพเนี่ยอาจจะไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุ นะครับอ่า
สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ตรงไหนตอนนี้ยังไม่ทราบกำลังตามหา
ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่พบศพเนี่ยเขาบอกว่าพบตัวศพและพบเสื้อและพบกางเกงนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่ามันอยู่ติดกับตัวศพนะฮะ
แต่คราวนี้ตั้งคำถามย้อนกลับไปเมื่อครู่นี้ว่าทราบได้อย่างไรว่าเสื้อตัวนี้ เป็นของของน้องเขา
กางเกงเป็นของน้องเขานะครับทางทีมงานที่เขาไปตรวจสันเนี่ยทางกู้ภัยที่ไปก็บอกว่า
ญาติยืนยัน นะครับถ้าญาติยืนยันเนี่ยว่าเป็นเสื้อของน้องเป็นกางเกงของน้อง
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยหรือขณะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเสื้อน่ะมันอยู่กับตัวศพ
กางเกงมันอยู่กับตัวศพหรือเปล่าหรือมันไม่ได้อยู่กับตัวศพถ้ามันอยู่กับตัวศพใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ศพเหลือครึ่งท่อน
มันอาจจะมีสัตว์กัดแทะหรืออะไรที่ว่าเนี่ยนะครับรวมถึงสุนัขเนี่ยที่ว่านะอาจจะมาดึงทำให้เสื้อหลุดหรือเสื้อออกจากร่างกายหรือขาด
เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีร่องรอย นะร่องรอยที่หนึ่งคือร่องรอยฟันร่องรอยอะไรเขี้ยวต่างๆรวมถึงถ้าเกิดมีการแยกชิ้นส่วนของตัวศพอะมันก็น่าจะต้องมีร่องรอยของเลือด นะครับออก ใช่ไหมเพราะมันมีการฉีกขาดถึงแม้จะหลังตายแต่หลังตายไม่มากเนี่ยเลือดก็ยังพอมีนะ ครับให้มันมีลักอืม ค่ะอืมษณะที่เลอะเทอะติดตัวเสื้อติดตัวกางเกงได้ นะครับแต่นอกจากว่าถ้าศพ ค่ะ

คุณพ่อเขาเลี้ยงจนถึงห้าขวบนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องแยกทางกันนะคะแต่ทีนี้คุณพ่อจะไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งก็เลยฝากอยู่ที่คุณอา
ก็มาอยู่กับคุณอาประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะคะ
เราจะคุยกับคุณอาของน้องกานะคะคุณสุธิเกียจนนทิจันทร์ค่ะ
เป็นอาของน้องการนะคะคุณอาสวัสดีค่ะ

คุณอาค่ะวันนี้เท่าที่เท่าที่ทางนิติเวชเอ๊ะนิติเวศหรือตำรวจ
ตำรวจเป็นคนบอกคุณอาคะ วันนี้เรื่องเรื่องการชนะสูตรศพน้องอะค่ะ

เขาบอกอะไรคุณอาบ้างคะเอาเอาเท่าที่คุณอาอยากจะบอกก็ได้นะคะ
หมอเขาบอกว่ามีแต่รอยหมาแทะแต่ไม่ทราบสาเหตุการตายของน้อง

หมายหัวกับตัวไม่มีอะไรคะไม่มีรอย
ไม่มีรอยช้ำอะไรมีแต่หมากัด

คือตัวตัวของน้องอะ อ๋อมี
เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่มีการตรวจร่างน้องการเนี่ยก็คือพบแต่ว่าเป็นหมาแทะใช่ไหมคุณอา

แล้วหมอบอกหมอบอกชัดเลยไหมคะว่าคมเขี้ยวต่างขอโทษนะคะคุณอาขอถามแบบนี้
คือคมเขี้ยวต่างที่มันเกิดขึ้นบนตัวน้องรอยรอยที่น้องไม่ได้มีตัวท่อนล่างเนี่ยอันนี้เกิดจากรอยเขี้ยวหมาเปล่าคะ
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปชนะสูตรที่ไอ้นี่ครับกรุงเทพ

ทีนี้ ครับเพื่อความแน่ใจ

อะไรที่เป็นข้อสังเกตหลังจากที่ชนะสูตรเบื้องต้นไปแล้วบ้างคะ
เขาไม่ได้บอกครับบอกแค่ว่ามีแต่รอยหมาแทะครับ
คุณอาตอนที่ไปไปเจอศพน้องเนี่ยนะคะคือเสื้อกับกางเกงเนี่ยของหลานเราแน่ใช่ไหมคะ

คุณอาสงสัยไหมได้คุยกันหรือว่าเห็นในในพื้นที่เกิดเหตุไหมคะว่า
ทำไมเสื้อกับกางเกงมันถึงออกมาอยู่นอกตัวเด็กอะค่ะ
กางเกงพอเข้าใจได้นะแต่เสื้อที่เห็นในรูปตามข่าวมัน มันมันเหมือนเสื้อมันไม่ได้ถูกมันไม่ได้ถูก ยื้อถูกดึงถูกกระชากอะคุณอาค่ะ

คุยกันว่ายังไงบ้างคะเสื้อนี่คือน่าจะน่าจะถอดออกก่อนที่เด็กเสียชีวิตเหรอหรือยังไงคะ
น้องเขาไม่เป็นคนที่ไม่ถอดเสื้อนะครับ
ไม่ไม่เคยถอดเสื้อวิ่งเล่นใช่ไหมคุณอา

แล้วก็เสื้อเนี่ยตรงตรงเสื้อที่เราเห็นด้วยตาค่ะคุณอามมันมันมีมันมีรอยเลือดเยอะไหมมันมีรอย รอยน้ำเหลืองรอยเลือดอะไรเยอะไหมคะ
ไม่มีรอยอะไรเลยครับเพราะว่าผมไปเห็นปุ๊บเขาก็ทีมงานกู้ภัยเขาก็ไม่ให้เข้าไปแล้วครับ
คือเขาจะไม่ให้ยุ่งเลย ผมยังไม่ทันได้ดูเลยครับแค่เข้าไปแป๊บเดียวเองคือไปมองหน้าว่าใช่เราหรือเปล่า
แล้วตรงกางเกงเนี่ยมันเห็นเป็นรอยรอยอะไรบ้างคะ
รอยยุ่ยๆครับ รอยฉีกขาดมันเป็นรอยยุ่ยเลย

อันนี้เราก็ดูจากภาพข่าวเหมือนกันนะคะก็มีแค่ตรงขอบเสื้อตรงด้านหนึ่งอะที่มันมันดูขาดไป

แต่เสื้อมันไม่ผิดรูปเนอะคุณอา

หมายถึงว่าคือเสื้อมันไม่ได้โดนยืดออกมันไม่ได้โดนกระชากมันไม่ได้โดนแบบ

คุณอาแปลกใจตรงนี้ไหมคะคืออย่างนี้ค่ะเราเราเรานั่งดูจากภาพข่าวกันเราค่อนข้างแปลกใจว่าเราเสื้อตัวนี้มันออกจากร่างของน้องการเนี่ยได้ยังไงมันออกตอนไหนอะมันทำไมมันถึงไม่ได้อยู่กับร่างของน้องอะ
ก็ปรึกษากันเรื่องน้องเสื้อมันออกมาจากตัวน้องได้ยังไงก็คือปอกมันก็ไม่ได้ขาดปอกคอ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยคุยกันว่าอย่างนั้น แต่เขาก็บอกว่าต้องรอผลชันสูตรก่อน
ก็ถึงจะแน่ชัดว่าน้องเป็นอะไรเสียหรือยังไง
คุณคุณอาค่ะถามแบบนี้นะคะว่าในพื้นที่อะมันไม่เคยมีแบบพวกตัวเฮียอะไรที่แบบมาให้เห็นมาเดินให้เห็นเลยใช่ไหม

แล้วก็ไม่มีสัตว์อื่นเลยใช่ไหมจะแบบ แวบมีแบบสัตว์ร้ายสัตว์มีเขี้ยวอะไรก็ไม่มีให้เห็นเลยใช่ไหมคะไม่เคยมีประวัติใช่ไหม

มีแต่งูงูนี่เป็นงูแบบไหนงูตัวใหญ่หรือเป็นงูพิษหรือเป็นงูอะไรคะ
งูแบบมีพิษนะครับไม่เชิงว่าใหญ่มาก แต่นานแล้วครับ
ค่ะ คุณอาอย่างนี้นะคะคือเนื่องจากข่าวเนี่ยมันมีการพูดถึงหมาแถวนั้นหลายตัวอยู่เหมือนกันนะทีเนี้ยเอาเอาเท่าที่สบายใจจะเล่าก็ได้นะคะคือว่าเคยมีหมากัดเด็กมีหมากัดคนไหมไม่ว่าจะเป็นหมาตัวไหนของ ของเพื่อน บ้านคนไหน ก็แล้วแต่มันมีไหมไม่มีไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับมีแต่หมาแบบที่เล่นเห่าเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าหมากัดเด็กไม่มีนะ ไม่มีเลย
ทีนี้ในข่าวเนี่ยมันมีพูดถึงหมาอยู่อยู่เหมือนกันที่มันเป็นหมาพันธุ์ที่เราเราชอบคิดว่าเขาดุอะนะซึ่งเขาก็อาจจะดุกับบางคนก็ได้นะอันเนี้ยก็ไม่เคยมีประวัติว่ามีใครโดนกัดใช่ไหมคะ

น้องการเขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็ก กลัวหมาไหมถ้าไม่ใช่หมาที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเขากลัวหมาตัวอื่นไหม

คือจะไม่แห่ใช่ไหมคะไม่แห่ไม่เข้าไปแห่ไม่เข้าไปแกล้งเนอะ
ไม่เข้าไปยุ่งเลยแหละก็คือไม่ใช่หมาตัวเอง อ่า
คุณอาเท่าที่ตอนนี้คุณอา ฟังข้อมูลจากทางนิติเวชนะคะแล้วเดี๋ยวต้องตรวจเพิ่มแล้วก็ได้ไปเห็นพื้นที่แล้วก็ฟังจากตำรวจรวมถึงอาจจะได้ข้อมูลจากจากทางกู้ภัยเนี่ยคุณอาคาใจประเด็นไหนบ้างคะที่อยากได้คำตอบค
ก่อนใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็จะส่งเข้ามาเพื่อตรวจในกรุงเทพ ใช่ครับ
เนาะ อ่าเอาละค่ะคุณอาค่ะยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะคะ ใช่ครับ
ครับผม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะอา สวัสดีค่ะ ครับผมครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาประเด็นที่อาจารย์บอกนั่นแหละ
คือเสื้อ ครับ อะสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเรากลับมาที่เสื้อของน้องกานะคะเสื้อนี่มันใช้ในคดีในลักษณะไหนได้บ้างคะอาจารย์

เรื่องเสื้อเนี่ยนะครับอยากจะเน้นไปถึงเรื่องว่าความสอดคล้องกับเรื่องของสถานที่เกิดเหตุกับตัวศพนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไปเจอนะเสื้อนะครับแล้วมีร่องรอยอย่างเมื่อกี้ข้อมูลบอกว่าทางนิติเวชเนี่ยนะครับตรวจศพแล้วพบว่าบาดแผลที่อยู่บนตัวศพเนี่ยมีแต่บาดแผลสัตว์กัดแทะ
นะครับเราก็โดยธรรมชาติเราก็เข้าใจว่าถ้าเด็กเสียชีวิตแล้วยังใส่เสื้ออยู่นะครับมันก็ต้องมีร่องรอยของสัตว์เนี่ยนะครับอย่างเป็นสุนัขเนี่ยจะกัดมันก็น่าจะกัดเสื้อก็ต้องมีร่องรอยที่เสื้อนะครับแล้วถ้าเกิดการเสียชีวิตนั้นยังเสียชีวิตไม่นานมากนะครับอาจจะมีเลือดมันก็น่าจะมีเลือดที่จะมาติดที่เสื้อแต่ถ้าเสียชีวิตนานมากแล้วในระดับหนึ่งนะครับจนศพเน่าเลือดอาจจะไม่ออกอาจจะมีร่องรอยอื่นๆจงคราบจากตัวศพก็มาติดที่เสื้อพวกนี้คือคือเป็นคำถามว่าตกลงเสื้อเนี่ยมันมัน
ในที่ตัวศพนะตอนที่เขาเสียชีวิต หรือไม่นะครับพวกนี้มันก็จะเป็นคำถามนะครับแต่จริงๆเรายังไม่ได้ฟันธงนะครับว่ามันออกมาไม่ได้ มันอาจจะออกมาได้โดยที่เรายังนึกไม่ออกก็ได้นะตอนนี้ว่ามันออกมาได้ยัง ไง แต่ว่ามันควรจะมีหลักฐานอะไรที่สอดคล้องกันแล้วก็หลักฐานที่ตัวเสื้อเนี่ยจะมีประโยชน์มากในการที่จะไปเชื่อมโยงอ่าค่ะอ่า อ่าค่ะ
ส่วนของเสื้อเนี่ยคือก็ต้องตรวจให้ชัดเจนว่าตกลงเสื้อเนี่ยมันมันก่อนหรือหลังถูกไหมคะเพราะว่าถ้ามันหลังมันอาจจะต้องการคำอธิบายเยอะหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็สาเหตุการตายคือการที่พบว่ามีรอยหมาแทะตามที่หมอบอกคุณอาเนี่ยนะคะรอยหมาแทะเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิตก็ได้ ทีนี้ต้องกลับไครับ ปหาว่าเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่หรือว่าเป็น
สัตว์ด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมคะ อ่า ครับ คือ คือในความเป็นจริงตอนนี้หลักๆชัดเจนคือเรายังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเขา ชัดเจนเพราะว่าตัว ศพยังเจอไม่ครบ แต่เฉพาะที่เจอส่วนบนเนี่ยมันสรุปได้แค่เพียงว่าร่องรอยที่เห็นมันมีรอยสัตว์กัดแทะอ่าก็คือมีสุนัขมากัดเป็นร่องรอยอยู่ แต่ร่องรอยนั้นยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเป็นสาเหตุการเสียชีวิต อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อืมเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้แหละเดี๋ยวต้องรอนะคะที่จะเอามา ตรวจในกรุงเทพด้วยนะคะครับ
ว่าตกลงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการเนี่ยตกลงเด็กเสียชีวิตเพราะอะไร นะคะ อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วีรศักดิ์ค่ะขอบคุณค่ะหมดเวลาของรายการนะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ ครับ อันนี้จะเป็นตัวหลักสำคัญเลยครับ ครับครับผม ครับ